ปัจจุบันนะคะคะแนนสะสมทั้งหมดค่ะไทยมี สองร้อยสี่สิบหก คะแนน แล้วก็จะลดลงเหลือ สองร้อยเจ็ด คะแนนในเดือนหน้า แต่ว่าในเดือนพฤศจิกายนค่ะก็ยังคงมีแมตช์ที่ไทยจะทำ
คิดคะแนนแต่ละแมตช์เหมือนกับเกมอุ่นเครื่องค่ะ ส่วนซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็เปิดเผยนะคะ
ว่าในศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันสิบหก ที่จะแข่งขันรอบแรกกันที่ฟิลิปปินส์ในเดือนพฤศจิกายน
หากทุกอย่างลงตัวค่ะก็จะใช้ผู้เล่นชุดคัดเลือกฟุตบอลโลกผสมกับผู้เล่นหน้าใหม่
เพื่อเปิดโอกาสให้นักเตะที่ทำผลงานได้ดีคนอื่นๆได้มีโอกาสได้ลงสนามนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องหารือบทสรุปกับสมาคมกีฬาฟุตบอลอีกครั้งค่ะ